ในการแสดงรำไทยตีหม้อเป็นการสื่อสารการรำประกอบการเล่าเรื่องวิถีชีวิตพื้นบ้าน
ซึ่งเนื้อหาคำร้องจะเป็นกลอนเพลงโคราชที่นำมาประยุกต์เพื่อสื่อสารเล่าเรื่องการตีหม้อ
และมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคือมีเนื้อหาการร้องถึงการตีหม้อในแต่ละขั้นตอน
อดแทรกการร้องบทเกี้ยวแบบชาวบ้านไว้ด้วย
ส่วนทำนองนั้นมีจังหวะที่สนุกสนานและมีลักษณะเป็นธรรมนองเพลงโคราชที่มีถ้อยคำและภาษาเฉพาะถิ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน